คือคือตอนนี้ผมว่าตำรวจเนี่ยเขารู้ตัวผู้ต้องสงสัย
แล้วแต่ว่าหลักฐานหรือจิ๊กซอที่จะไปถึงผู้ต้องหาเนี่ย

มา ให้ข้อมูลซึ่งตรงข้ามกันและกันเนี่ย
ถามว่าเป็นผลดีไหมเป็นผลดีของตำรวจก็ถือว่าการทำงานมันก็แคบลงใช่ไหมฮะ
ผู้ต้องสงสัยก็ก็แคบลง ดังนั้นตัวนี้จะเป็นผลดีกับการทำงาน
แล้วเขาก็จะเอา คำซัดทอดต่างๆเนี่ยมาต่อจิ๊กซอว์
กับหลักฐานที่ตำรวจนั้นอาจจะเก็บเป็นความลับไว้เนี่ย
มาต่อและมาขยายผลได้
ทีนี้ในการออกมาโต้แย้งกันเนี่ย เราจะเห็นแบบอะไรอะไรที่มันง่ายขึ้นโดยการแบบท่าทีร้อนตัวหรือเปล่า นี่เนี่ยคือ

คือจริงๆผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้นะ
แต่เขาหลักหลักเขาบอกว่า ถ้าคนกระทำผิดเนี่ย
ย่อมผลักความรับผิดหรือความรับผิดชอบเนี่ยให้คนอื่น
ดังนั้นถามว่าทั้งคู่ผลักความรับผิดชอบด้วยกันเนี่ย
มันก็ทำให้เกิดต้องสงสัยขึ้น
แต่ว่าเป็นคนใดคนหนึ่งนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจ
จะต้องสืบหาตัวตัวนี้ให้ได้ ก็ถือว่าเป็นผลดี
ไม่ใช่คือเราต้องคิดว่าถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน
ถ้ากระทำความผิดเนี่ยตำรวจก็ต้องดำเนินการ
แต่ถามว่าเรามองว่าเป็นการทำลายความสัมพันธ์หรือไม่
มันไม่ใช่ ทุกคนต้องแสดงความบริสุทธิ์
ทุกคนจะต้องแสดงความจริงใจออกมา
เพื่อให้ตำรวจเขาเนี่ยหาตัวคนร้ายให้ได้
ดังนั้นการที่เราโยนให้ว่าคนนั้นสงสัยคนนั้นคนนั้นสงสัย
ก็เป็นแนวทางให้ตำรวจที่จะสืบตัวหาตัวคนร้าย
ดังนั้นไม่ถือว่าจะทำให้ครอบครัวแตกแยก

ความเข้าใจหรือความรู้สึกตัวนั้นเนี่ย
ก็อาจจะกลับมาเพราะทุกคนไม่ใช่ไง
แต่ตอนนี้อาจจะบาดหมางกัน
เพราะว่าต่างคนต่างให้ข้อมูลซึ่ง

ไม่ไม่เป็นปัญหาในการทำให้ครอบครัวแตกแยก
ทีนี้ในหลักในมุมการมองของตำรวจเนี่ยการออกมาแบบนี้ก็คือจะเห็นได้
ว่าแต่ละคนเนี่ยมีสีหน้าที่แตกต่างจากช่วงแรกๆที่คุยกันคือต่างคนก็ต่างแบบหยิบยกข้อสงสัยตั้งข้อสงสัยของกันและกันแล้วก็เหมือนมีการโต้เถียงกันแบบนี้ค่ะ
คือ คือส่วนหนึ่งเนี่ย
ผมว่าเขาก็ในใจเขาก็สงสัยแบบนี้ แต่เราก็ต้องยอมรับนะการที่สื่อเข้าไป
การที่สื่อบางทีอาจบางบางทีอาจจะมีการชี้นำ
ก็ทำให้ ต้องความความสงสัยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการตั้งประเด็นได้
บางที คู่กรณีอาจจะไม่ได้ตั้งประเด็นแต่บางทีสื่อ แนะนำหรือสื่อออกอากาศไปในการชี้แนะอะไรต่างๆเนี่ย
ไอ้ตัวนี้เขาอาจจะมาทำให้เป็นการต้องสงสัยได้
ดังนั้น คำที่เราจะสงสัยไม่สงสัยเนี่ยคำให้กับปากคำอะไรต่างเนี่ยต้องฟังตำรวจ
เพราะตำรวจเขามีเทคนิคในการสอบปากคำ ในการ สืบสวน
และที่สื่อมวลชนบางช่องก็ต้องให้ข่าวอีกมุมหนึ่งบางช่องให้อีกมุมหนึ่งบางช่องอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ดังนั้นตัวนี้อาจจะไม่ถือเป็นความสำคัญ
เกิดการวิเคราะห์ของตำรวจแล้วเนาะจากจากการออกมาเคลื่อนไหวอะไรต่าง
ต่างนานาเนี่ย ตำรวจเนี่ยได้ข้อมูลบางส่วนแล้ว แล้วจะนำกลับไปทำอะไร อืม

เรื่องเครื่องจับเท็จก็เป็นวิธีการในการสืบสวนสามารถสามารถจะทำได้
แต่สิ่งที่ ได้ข้อมูลอย่างนี้ตำรวจเขาก็จะเอาข้อมูลในการ ต่างคนต่างใส่กันเนี่ย
ไปวิเคราะห์ ในการทำงานหรือไปวิเคราะห์พยานหลักฐานที่เขาอาจจะได้รับ
บางทีเขาอาจจะมีข้อมูลอื่นได้นะแต่แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่บอก
การที่พูดคุณอย่างเงี้ยตำรวจก็จะได้เก็บข้อมูล
เอาไปหาตัวหรือไปต่อจิ๊กซอว์ได้ก็เป็นผลดีในการทำงาน
เหมือนแบบประมาณว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีมูลละ มีมูลแต่ว่ายังยังยังยังหาหลัก ฐานไม่ ได้ ครับยัง ยังไม่ได้
เนี้ยก็จะเอาตัวนี้ไปเพื่อไปต่อกับพยานหลักฐานที่เขาอาจจะได้มีอยู่แล้ว
ครับ ถามถึงภาพรวมของคดีหน่อยค่ะ ตอนนี้เดินทางมาถึงไหนแล้วจากการวิเคราะห์ของเรา คือคือต้องเข้าใจนะว่า
ตำรวจเนี่ยตอนตั้งแต่เกิดเหตุตำรวจ เขามีพยานหลักฐานน้อยมาก
แต่การที่ตำรวจได้ทำทุกวันทุกวันอาจจะใช้เวลาเดือนสองเดือนก็จริงอยู่
แต่ผมถือว่าเขาก็ลุกหน้าไปมากนะ บางทีก็อาจจะลุกหน้าไปมากกว่านี้โดยที่เราไม่รู้ก็ได้
ดังนั้นผมได้คุยกับทีมงานที่เขาทำแล้วเนี่ย เขามีความมั่นใจว่าจะจับกุมคนร้ายได้
ให้ฝากถึงประชาชนหน่อยค่ะที่เชียร์ข่าวนี้ ก็
ฝากถึงประชาชนก็อยากจะให้ทำความเข้าใจนะ
เพราะบางคนเนี่ยมองว่าอาจจะเจ้าที่ตำรวจทำงานช้า
แต่ต้องเข้าใจว่าตำรวจที่ทำงาน เรารู้ว่าคดีแบบนี้
เพื่อให้สังคมสบายใจให้ชุมชนนั้นได้สบายใจ
ว่าได้จับกลุ่มตัวคนร้ายได้จริง คนร้ายไม่ลอยนวล
แต่ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ครับ อย่างเคสของน้องชมพู่เนี้ยค่ะ เป็นกรณีตัวอย่างอะไรได้บ้าง จากที่เราเห็นก็คือมันยาวนานอะ ยาวนาน ก็ ก็
ก็เป็นตัวอย่างได้ถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
เป็นตัวอย่างของสื่อมวลชนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดว่า
บางทีสื่อมวลชนเนี่ยจะทำอะไรที่มันอาจจะรุกเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพูดนะครับว่า
แต่ว่าเราก็เห็นถึงการทำงานของเจ้าที่รัฐของสื่อมวลชน
และเห็นถึงความ สังคมในการที่จะติดตาม จี้การทำงานได้
ก็ถือว่าเป็นเป็นผลดีนะ จะเป็นบทเรียนให้กับการทำงานของทุกส่วน
ก็ไม่ชี้แน่อะไรครับก็ผมผมก็เห็นว่าก็อยากจะชี้แนะให้กำลังใจตำรวจ
ให้ทำงานให้ได้นะครับแล้วขอให้ประชาชนที่มีข้อมูล
หรือมีที่ อะไรที่เกี่ยวข้องไปให้การไปให้ตำรวจนะครับ
สนับสนุนการทำงานตำรวจอย่าไปกลัวนะครับ

ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นให้ปรากฏสังคมจะได้ดีขึ้นนะครับ
ตำรวจก็จะเอาข้อมูลตอนนั้นมาทำงานมากขึ้นครับ